จัดจานยานวิภา
จัดจานยานวิภา
สู่รายการจัด จ้าน ย่าน วิภาจัด จ้าน ย่านวิภา

ทำดี มากทำดีมาก เลิศ

รับเขา มาขอเพลงมา

โอ้จีบเธอได้ไหมโอ้โอ้โอ้โอ้

โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
มันทนไม่ไหวแพ้ใจให้ความน่ารัก
เป็นแฟนเธอแค่เพียงวันเดียว
เอานะ ได้อยู่ได้ใกล้ชิดวันดี
เอานะได้เป็นคนสำคัญควงเธอแค่สักวัน
มันก็สุขหัวใจมากกว่าอะไรแล้ว
ก็เธอน่ารักจริงๆก็เธอน่ารักจริงๆ
ขนาดว่ามีแฟนแล้วก็ยังห้ามใจไม่อยู่
ก็เธอน่ารักจริงๆทำเอาใจเพ้อไม่หยุด
ตัวมันแทบสุดลม จะยืนใจ มี กัน อะไรอย่าขำดิ อย่า ขำดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเมื่อกี้เดินออกมารู้
ออกมาเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนคนที่รู้จักทอรัสก็คืออายุนะ

ข้างหน้าเหรอคะ พยายามแท็บแล้ว

มันใหญ่เกินตอนนี้เราเชิญแขกรับเชิญมานั่งก่อนดีกว่า

คุณแม่วันนี้คุณแม่อาการออกมาก

จะบอกว่าบรรยากาศของเราวันนี้ สีสันสดใสครับ
มีฟงมีไฟเพราะ ว่าเราจำลองบรรยากาศ ใช่
ในสถานที่ที่คุณเขาชอบมาก ที่สุดกิน
ในยุค เก้าสิบ เราจะสามารถเจอป้องณวัฒน์
ได้ตามสถานที่ท้องเที่ยวต่าง
ภาพพี่มันเป็นอย่างนั้นอย่าให้ต้องบอกนะว่าเวลา

ว่าเป็นว่ามีแฟน มีสา อ่า
มีสามีกลัวไม่ใช่นักแสดงชายแล้วล่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นั่นแหละ

ไม่ได้ไม่ได้ว่านะไม่เป็นเกย์ก็เจ้าชู้ อ่า

คงโดน กล่าวหา
ไม่เอาอย่างนี้ถามตรงๆดีกว่า ว่า คันเลย

ถ้าโสดเนี่ยมันก็ไม่ผิดที่จะแบบอะ
อยากมีแฟนหรืออยากมี คู่ครองอ่า อ่า อ่า

แล้วบางทีเมื่อก่อนก็เราจะมีบู๊บ้าง
ศุกร์เสาร์ต้องมีเจอเพื่อนเจอฝูงออกไป

บางทีเราทำงานเสร็จมานอนอยู่บ้านเปิดแอร์นอน

ปัจจุบันนี้ก็คือเรียกมาที่บ้าน
คุณค่ะ คุณค่ะ ไม่เราปกติ
แต่ก่อนอะวิธีการจีบผู้หญิงของแต่ก่อนกับสมัยเนี้ย

ว่าที่สำคัญที่มันต่างคือเรื่องของเทคโนโลยี

เมื่อก่อนผมเกิดทันยุคที่แบบโทรศัพท์บ้านนะ อ่า

เมื่อก่อนเคยมีสมมติคบใครอยู่เมืองนอก

การได้จดหมายมารอเจ็ดวันเนี่ยสมัยนี้กดตึ้งถึงปั๊บ

เคยมีเคสที่โทร ไปแล้วแบบประสบการณ์แบบพีคๆบ้างไหมเล่าให้ฟังประสบการณ์ แปลกๆไหมเออ

แล้วเวลาสมมติได้เบอร์มาใช่ไหมฮะเราก็ต้องโทรแบบต้องคำนวณเวลาเอง

เตรียมใจคำอย่างดี คำพูดอย่างดีนะต่อไป อ่าฮะ

คือมันไม่ไม่ไม่สามารถกำหนดได้
วางเลย พูด ไม่ มันคิด พลาด พลาด

เงี้ยเออพ่อคะ แบบว่าแบบเก๋อยู่ไหม ว้ายจริงเหรอ

แล้ว ในสมัยก่อนมาถึงสมัยนี้เนี่ย ผู้หญิงสมัยเนี้ยครับครับ
เป็นไงคะ แรงตามยุคตามสมัยไหมแล้วมีวิธี จัดการผมก็ว่าเขา มันก็ไม่มีอะมี
ความแตกต่างกันไหมระหว่าง ตอนยุคนู้นกับ ยุคนี้ เอออย่างว่าแรงผม ว่า
เรื่องความเท่าเทียมมันเปิด กว้างมากขึ้น อืมมัน กว้างขึ้
เมื่อก่อนผู้ชายต้องจีบผู้หญิง เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกับเท่าเทียมละ
ผู้หญิงชอบผู้ชายก็สามารถแสดงออกได้มากขึ้น

คือเวลาเราชอบใครอะเรา บุกเข้าไปได้เลย เพราะว่ามันมัน สามารถเข้า ถึงกันง่ายครับเอาตรง อืม ถึงตัวได้ง่
ผมว่าพอวันเท่าเทียมกันแล้วเนี่ย ทำไมอะทำไมฉันต้องรอให้เป็นฝ่ายเลือกถูกเลือก อ่า

ไม่น่า เกลียด อืม เหมือนเพื่อน น้ำเลย เพื่อน น้ำเนี่ยปัจจุบันคนที่ได้เนี่ยปัจจุบันนี้ก็คือส่งไปหาเขาก่อน แล้ว
เขาส่งมาเขาส่ง
ไม่เห็นเคยวิ่งเลยโอ้ยมาขยันวิ่งใช่
เอาจริงๆในสายตาผู้ชายอะอย่างพี่ป้องเนี่ย
คิดว่าแค่ไหนที่รู้สึกว่าผู้หญิงออกตัวแรงจังเลยอันนี้ ไม่โอ เค ครับ เออเออ
ว่าก็การเปิดโอกาส ให้ผู้ชายที่เราชอบ อืม
แต่ถ้าเหมือนกับว่าถ้าเขาแสดงออกว่าปฏิเสธเราหรือไม่ชอบเราอะไรเงี้ยค่ะ

สมมุติถ้า เขาแบบ อะดูไม่ค่อยตอบเท่าที่ควร อืม
ไม่แต่ว่าปัจจุบันนี้ยังมีคนปฏิเสธพี่ป้องอีกเหรอ
มีโถก็มีมาตลอดอย่างที่บอกความรักมันคือ
มันไม่ใช่ว่าฉันชอบเธอหรือ เธอชอบฉันมันต้องแบบเราชอบกันอะ อืม เอออืม

พูดถึงผู้หญิงล่ะผู้หญิงในสเปค เออ

ต้องผมสั้นผมยาวหุ่นดีเซ็กซี่ หรืออะไรฝรั่งฝรั่
ยังไง เฮ้ยจริงเหรอก็อยู่ ตามเกาะหุ่นดีๆดำน้ำได้
มึงชื่อป้องเหรอ เออ

ผมว่าเราก็ต้องดูกันที่นิสัยใจคอ โอ้ ย ไม่ต้องมี โอเค ก็โอเค โอเคโอเคโอเค

ผมสั้นก็น่ารักดี นี่นี่ก็ผมสั้นนะ นี่ก็ผมสั้นนะ นี่ผม สั้นนะ เอาสั้นขนาดไหน คะ เอาสั้นเลยเหรอ เรื่องสั้นไปนะ ครับแต่ว่าพูดแล้วเดี๋ยวจะดูตอบเหมือนพระเอกแต่เอาตรงๆคือผมว่าแต่ละคนมีความสวย
ถ้าเป็นตัวของตัวเองอะยังไม่ได้ว่าอะอย่างผู้หญิงผิวสีอย่างบิ ยองเซ่สวย จะตาย อืมอ่าอ่า สวยใช่
คือผมว่ามันมันสวยหมด ถ้ามันเป็นตัวของตัวเองแล้วไม่ต้องไปตามใคร ผู้หญิงก็สวยในแบบของเขา เยอะ อืม อ่า อ่า
สวยทุกคนแล้วพี่ออฟไม่สวยตรงไหนอะ เนี่ย
เป็นคำถามชี้เป้ามึงเป็นคำถามปลายปิดให้เขาด่ากูชัดๆ
ไม่เลย เห็นใจเพราะว่านี่คือพระเอกเบอร์หนึ่งในใจเธอ ฉันก็ไม่เข้าใจ
นี่ฉันเคยยืนข้างโถเขาด้วยนะ ครับ
โอเค ได้ พี่ป้อง
พี่ป้องคิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ตรงไหน

ป้องพี่ป้องก็มองตา eye contact ไง

ตอนแรกอะรู้สึกว่าโอ้เป็นผู้ชายเจ้าชู้แต่พอทำงานจริงๆเฮ้ยเขาเป็นคนที่มีความ mature นะเขามีความเป็นผู้ใหญ่ สูง อืมอืม
Love scene หนักไปเรื่องนี้เปลืองตัวมากเลยเนี่ยโอ้โหแบบ ฉวยโอกาสตลอดเลยครับผม ใช่โอ้ตายแล้ว เป็นไงคะ
ไม่หรอกจริงๆผมก็เป็นคนคุยง่าย แล้วก็ แบบเฮฮาอะไรเงี้ย แล้วก็ ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ค่อยพูดให้ผู้หญิงดูไม่ดี อะไรอะใช่ใช่
อย่างบางครั้งการคุยกันอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ ได้คิดไปจีบหรือไปอะไรหรอก ก็บางทีไปโพสต์หรือไปเดี๋ยวอุ้ยนายพี่ป้องมาคุยมาจีบซึ่งบางทีก็เฮ้ย ก็คุยธรรมดานี่หว่า อืม
ที่มาของคาสโนวาผมจะรับไว้ เอง ใช่

ที่เขาแบบว่าทำงานกับพี่ป้องมาเยอะมาก

แล้วก็มีความในใจมาบอกพี่ป้อง

พี่ป้องเป็นคนที่น่ารักอะ

ไม่เคยซื้อของขวัญหรือ แบบอะไร น่ารักน่ารักให้ น้องเลยนะคะ ตั้งแต่แบบรู้จักกันมาก็เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะ นานมากนะคะก็ เอ๊ะ ซื้อ ซื้อโอ้ย

ยว เข้าข้างคุณบีน้ำทิพย์มากๆ

ตอนนั้นคุณป้องเขา go inter นะเขาไปจีน ไปบิน อะ

ฉันไม่เคยได้กินขนมจากประเทศจีนสักชิ้น
ไม่ก็ซื้อบ้างแต่มันเป็นมุกชอบอำ

แต่ว่าบางทีผมมาชอบไปเลี้ยงทีมทีมงาน
ราะรู้สึกว่าเขาก็แบบอะก็ทำงานเหนื่อยอะไรเงี้ย

เห็นว่านักแสดงก็โอ้โหกินกันแต่ละคนก็มากันมากมายอยู่แล้ว

เขาก็ให้ทิปเยอะนะคนเนี้ ยเขาให้ใช่ผมผมผม
เห็นใจผู้แบบทีมงานแล้ว ก็แบบ แต่ ขนม

แต่ว่าจริงๆแล้วคือก็รู้มาว่าพี่เป็นคนประหยัดอยู่แล้ว

ก็จริงๆผมว่าทำตามความรู้สึกตัวเองนะ

แต่อย่างที่จะเสียตังค์ก็อาจเรื่องรถมีบ้าง

เป็นคนที่จริงๆชอบอะไรก็เสียตังค์กับเรื่องนั้น
แต่โชคดีด้วยมั้งว่าโดยโดยโดยตัวตนไม่ได้เป็นคนบ้าแบรนด์เน
ไม่ได้เป็น คนชอบ นาฬิกาเออที่ชอบผู้หญิง
พี่ชอบผู้หญิงพี่ก็เสียเงินกับเรื่องผู้หญิง พี่ก็เสียเงิน

นี่ คือเป็น นางเอกคนแรกของพี่เลยเหรอเรื่องอะไรคะ สามี วี ที อาร์ใช่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่ายี่สิบได้นะแล้วก็ร่วมงานกันบ่อยมาก จนกระทั่งยังไง ยี่สิบปีเหรอฮะกี่ปีละยี่สิบได้ไหม เออประมาณยี่สิบ ฮะ ใช่ใช่

อะไรเงี้ย ใช่ อยากเล่นแบบเป็นนางเอกของพี่ป้องเหมือนกันนะ ไอ้ยะ

นี่ไง อ๋อนี่คือหนังหนังกำพร้าที่
น้าค่ะ ไม่ใช่ ทิชชู่มันคือหนังกำพร้าหนูเอง คุณว่าเช็ด ชู่ มา จริงมันหลุด
เข้ามาถึงเรื่องของละครแล้วเดี๋ยววันนี้ขอจัดสักนิดนึง

ฉันเป็นชาวบ้านสามไง ก็มีชาวบ้านสามเลย เหรอ อ่าอ่าต้องมี ชาวบ้านสามชาวบ้าน สี่แค่แบบโหเนี่ย

อะเรามาลองเพย์บอยนิดๆใช่ไหม

ถึงแล้วจ้ะมา ร้านที่เธอ ชอบเชิญนั่งจ้ะถึง แล้ว

รอะ นี่ใคร

ว่าพี่อะ มีคนที่พี่คบจริงจังแล้ว

เธอรู้ไหมว่าเราสองคนอะกำลังจะแต่งงานกัน

เดี๋ยวก่อน ขอคุยสักนิดนึง

อย่าตบ คุณ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเป็นเพื่อน อะ
อ่า จะ

ความแซ่บมา

เรามีภาพของคุณ ป้องแบบ แซ่บๆฮยาไหนไหน ไหน

ใช่ พี่ป้อง ชอบดำน้ำ นี่ตัว ดำเลย ครับผม มาถึงระดับต่อไป
การคืออะไร เรารู้เลยแหละว่า มัน เอาใหม่เปิดใหม่เปิดใหม่
รู้เลยว่ากระเทยเป็นคนเลือกรูป ไม่
ถ่ายแบบถ่ายนัดถ้าสัก๒ปีสักปี
โอ๊ยทำไมตาเป็นไรอะ ตาเป็นไรตาเป็นไรตาเป็นไร อันนี้
เราไม่เชื่อเราไม่เชื่อรูปตาม ไอ จี หรอก

บ้าไปแล้วเขาจะยอมเหรอ โอ้จะไม่ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ลุกขึ้น โอ๊ ย เอาเอา พี่ขอ

ไม่เราจะพูดกันเรื่องของการออกกำลังกายไง
มาทำไมเนี่ย เอามาเอา ไม่ เอามานี่ เอาใหม่เอา ใหม่

เขาจะเป็นคนเปลี่ยนให้ เองเอามานี่

เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ใส่ มาได้ดู ยังไม่ได้ใส่ ใส่ เตรียม

ต้องสอนเคล็ดลับพวกเราหน่อยว่า
เคล็ดลับของการที่หุ่นยั่งยืนขนาดนี้

ต้องเล่นท่าแบบไหนท่าประจำคือท่าอะไร เอาขอ music หน่อยค่ะไม่จริงมันก็

เห็นไหมเข้าเรื่องอีกแล้ว ไม่หมายถึงว่า
กรรม

ช่วงโควิดเราอาจจะออกไปไหนไม่ได้เยอะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่

อะถ้าท้องบนเราก็เอาง่ายๆก็ได้อย่างนี้เราก็แบบ โอ้โห
ขึ้นไปใช่ไหมฮะ แล้ว ก็เอามือเนี่ยพยายาม อ่า
แตะให้ได้สักปลายอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
ขับกันเพราะว่าเราจะได้แบบว่า
อยู่บ้านก็เล่นไปอะไรอย่างนี้ครับ

เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆ เขาคือหนุ่มฟิตมากๆ ฟิตสุด ค่ะ เออ

เราจะบอกว่าฟิตขนาดนี้ เราก็จะมีพระเอกอีกคนนึงมาประชันเหมือนกัน ครับ

เป็นพระเอกสายฟิตสายออกกำลังกายเหมือนกัน
ขอ เชิญ เพื่อนหนุ่มสุดจัดจ้านคุณพศสุรา ใคร
นี่โอ้โห

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ใจเย็นๆสิ ใจเย็นๆเนี่ย

เทปนี้นี่หล่อนถือว่าหล่อนฟินมากเลยนะ มี ผู้ชายมาสองคนฟิน
ก็บอกว่าไม่ได้กินได้ดมก็ยังดี อยู่ อ้าวนี่ก่อน
ก่อนเข้ารายการเห็นเขาไปซ้อมอยู่เขาเล่นเก่งมาก

เอากลางๆพอ โอเคได้ได้ได้ ใช่ พอ

มันต้องมีต้องออกทางวัดมา
คนชนะสามารถให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้
ไอ้ยะ อะไรก็ ไอ้ยะ

คือมึงมั่นใจว่า เอวมึงดี ขนาดนั้นเลยเหรอ?โอ้ตาย แล้ว

อ๋อ เฮ้ย

พร้อมแล้ว เริ่ม
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวมาแข่งด้วย ได้เว้ย ได้เว้ย

ระวัง

ไปแล้วหนึ่ง เอา

คุณอ๊อฟคุณป้าคุณค่ะ
เอาเอา
เอาแล้ว เอาแล้วเอา
แล้วค่ะ ไม่ลงนะคะไม่ลงสักที
ไม่ลงสักที เอาใส่เข้าไปค่ะ
เอาใส่เข้าไปค่ะ

และผู้ชนะได้แก่
ปองศักดิ์

บรรจงหอมแก้มฉันอย่างคนรัก
แล้วกอด หอมแล้วให้พูดว่าสุดที่รักจ๋าเอาว่า
ออฟคุ้มเลยนะออฟ ลงไหม

คนนี้ต้องปีชงอะกูว่านะ เออ
ปีนี้ปีชงด้วย ร้อย เปอร์เซ็นต์ถึงว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ ปี ชง

ฉันจะไม่ทำให้เธอต้อง ฟิน

วันนี้เนี่ยเราต้องส่งพี่ป้องไปทำงานแล้ว จริง
เพราะว่ารายการ เขาอ้าว เพราะว่าเราจะมีรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ ทุก อ๋อเออ ใช่

หน่อย เร็วว่าเป็นยัง ไง รายการ มีวัน ไหนชมได้ที่ไหนบ้าง

ใครมีธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นที่ น่าสนใจ ค่ะ
หรือว่าธุรกิจที่ดังแล้ว เราคุ้นหู ค่ะ
จะมารู้เรื่องราวเขาว่าเขาเนี่ยเป็นมายังไง

ฝากด้วยนะครับกับเศรษฐีป้ายแดงครับ
น่าตื่นเต้นมากๆดูได้ทุกวันเลยตั้งแต่จันทร์ถึง ศุกร์เลย ใช่ไหมคะ อ่านั้นในวันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่ป้อง จันทร์ถึงศุกร์ครับ สี่โมงเย็นเจอกันทุกวันนะครับ ขอบคุณพี่ป้องค่ะ ขอบคุณครับพี่ เอาเสื้อมาเอาเสื้อ เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง โอ้ยออฟออฟเราต้องทำรายการต่อ คุณออฟกลับมาถ่ายรายการ รำคาญจริง
จนถึงสูบครับ๔โมงเย็นเจอกันทุกวันนะครับ
ยินดี สู้ไหมคะทุกคนดูเหนื่อยคุณเหนื่อยหรือเปล่า ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย แต่ ว่าอย่า

เออต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมากต้องกลับมาก

เราไปหัดเล่นเซิร์ฟน้ำแต่ตอนนั้นเราเราเล่นได้แป๊บเดียวแล้ว
มันหมดมันหมดหน้ามันอะหมด คลื่นไม่มีอืมอืม

ไปศึกษาดูว่าเฮ้ย แต่เดี๋ยวมันเข้าหัวหินนะอาทิตย์หน้า

ก็เล่น surfboard เพราะพยายามเอาบอร์ดตีหน้าตัวเอง ให้ยาแต่จะบอกว่าเขา

ก็คือเป็น limited ทั้งนั้นนะ เด็ดดวงมาก ไหนยัง ไงอะ ใช่ นี่เขาบอกว่าตัวนี้เขา ถอดเองด้วยนะ เขาถอดประกอบเองด้วย นะ ใช่ อันนี้จะ

ในไทยมีแค่สี่อันเองตอนแรกอะ ใช่แล้ว แต่ว่าอันนี้ของลู ว้า ว
แล้วเวลาคนที่เขาเล่นอะแค่เขาเห็นเขารู้เลยป่ะ
อันเนี้ยรู้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมีนะผมว่านะ อ่า
แต่คนเห็นแล้วจะแบบเฮ้ยสีนี้มาจากไหนไป พ่นหรือเปล่าอะไร มันเท่
ต้องบอกเลยว่าที่นี่มีทั้งโปรและก็คนที่งานดีมากๆนะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ถือว่าคนยังน้อยมาก ปกติงานจะดีมากๆนะฮะ
เสื้อสีดำกางเกงยีน ผมยาวประบ่า
เสื้อสายเดี่ยว ผอมๆหุ่นดีมีเวลาให้ใส่ใจทุกเวลา

นู่นให้หนู นี่ไง พี่แจน นี่คนนี้เป็นเชฟนะครับ
ขอหนึ่งท่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้

นี่เป็นไงคนนี้นี่คนนี้พี่แจ นนะ ฮะพี่แจน สวัสดีครับ

เห็นไหมงานดีไหมพี่ออฟงานดีไหมคนนี้งานดีไหม
จริงๆ นะฝึกฝึกมาเล่นวันแรกนี่เขาเล่นมานาน

เอาละครับเพื่อนมาแล้วอีกคนนึงนะฮะ

อันนี้สอนผมมาตลอดนี่คนคนนี้ก็เทพเหมือนกัน

ได้มา เอาละครับวันนี้ก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะครับ

ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะ ครับ

ใช่ ถ้าเรามาเจอกันที่นี่แล้วก็มาเล่นกันสนุก
ถูกต้องกีฬาประเภทนี้มีทุกสายอาชีพนะ
อย่างผมเป็นนักแสดง นี่เขาเป็นเชฟนะครับครับ

เพราะฉะนั้นเจอเด็กสเก็ตที่ไหนไม่ต้องกลัวนะ

ทักทายกันได้รับรองว่ามีครูสอนทุกคนนะฮะ
ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ

ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพู

เราต้องให้โอกาสเขาพูด อะคุณพูด มีแฟนใหม่แล้วเหรอ มีแฟน

ศึกษากันไปตอบแบบดาราไง เออ

ขับไป ขับ กลับขับไป ขับกลับ ไป จังหวัดไหนนะไปจังหวัดไหนนะ

อ๋อ ไม่ช่วงนี้เขาฮิตกางเต็นท์

แคม ปิ้ง จุด ไฟ่ ทำไข่เจียวกันไป แคมปิ้งนิดหน่อย ถูกต้อง นี

ก็นิสัยดีเข้าเข้ากับไลฟ์สไตล์เราได้

คือเราเป็นคนบ้านๆชิลๆไม่ชอบเที่ยวสถานที่ไม่ต้องที่ต้องไปจ่ายตังค์เยอะแพงๆอะไรแบบนี้
สบายสบายแบบบ้านๆเขาจะไม่ได้ชอบแบบว่าติดเช็คอินหรูหราอะไรอย่างเงี้ยเขาใช่
ไม่ใช่ แบบว่าแบบไปเลี้ยงกินวาเลนทงวาเลนไทน์ดอกมงดอกไม้บน จะแบบไม่เลย

ที่แบบว่าเปิดมาแล้วก็ต้องหมุนหมุนหมุนอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะ อ๋อเหรอ ไม่

เลยจริงๆ ไม่แน่ใจเล

คนนี้ โอ้ยคนนี้คุยกันกี่ปีแล้ว

เอางี้ดีกว่าพูดถึงเรื่อง ไอ จี แล้วนอกเหนือจากเรื่องความรักแล้วเราเราผ่านไป

แต่ละรูปที่เขาลง ไอ จี เขาไม่ได้แคร์เรื่องรูปเขาแคร์แคปชั่น

แดดแรงมันทำให้หน้าดำแต่เธอน่ารักจังมันทำให้หน้าแดง
ที่นอนไม่หลับไม่รู้เป็นเพราะกาแฟหรือว่าแกฟ้า อะไร แบบ
นี่ เรามีเรามีตัวอย่างนี่อะอันนี้อันแรอะไรตัวอย่าง ตัวอย่าง ตัวอย่างสีดู
อยู่ๆก็อยากเป็นคนใช้ให้เธอจัง หมายถึงคนใช้ชีวิตร่วมกับเธออะ

ขายของ หน่อยเอออันนี้ อะไรฮะขายของขายของ
ลักทรัพย์ทั้งจำทั้งปรับแต่รักคุณนะครับทั้งจับทั้งคล
อันนี้เหมาะกับเธอ
ยิงปืนต้องใส่กระสุนแต่ถ้าอยากเป็นแฟนกับคุณต้องใส่อะไร เอ
เอางี้ดีกว่า สมองแล่นเบอร์นี้เนี่ย คิดแคปชั่นให้พิธีกร

เริ่มต้นอาทิตย์คือวันจันทร์แต่ถ้าเริ่มต้นด้วยกันคือตลอดไป

นอกจากสมมุติว่าเป็นคนคารมอาจจะเด็ดแล้วเรื่องอื่นก็เด็ด

ก็เลยไม่ได้แบบ ไปทาง ด้านนี้ เป็นนัก ร้อง
แล้วมารายการเราทั้งทีเดี๋ยวก็ต้องมีเพลงพิเศษมา ใช่

พอเพลงขึ้นแล้วฮะแล้วหยุด พอแล้ว พอเลยจบจบพอ

มีอะไรจะพูดกันไหมในมุมของความเป็นเพื่อน
คือเขาเนี่ยเป็นคนน่ารักมากนะ อื

แล้วเขาเป็นใครให้ทีสองสามใบไปเลย

โอ้ยเป ยิ่ง พอแล้ว มั้งเพื่อนก็คงจะเจ็บแล้วแหละ

ตรงเนี้ยมีแต่สายเปย์ฉันบอกเลย

เรากลับมาที่เรื่องแขกรับเชิญเราบ้างดีกว่า
เมื่อกี้เรา ปูกันไปแล้วว่าเขาร้องเพลงเพราะมากอะ ค่ะ

ถูก ต้อง จับจอง อาจจะเป็นศิลปินคนใหม่ล่าสุดก็ได้

Music มา รับบทแดนเซอร์รับบทแดนเซอร์ เออเออ

วันพระบ่ได้มีหนเดียวเข้าพรรษาบ่ได้มีหนเดียวเข้า

วาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดีย

พี่กลับมาหาพร้อมเงินทองมากมาย

No love like me แล้วนะ ไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยรารีบกลับมาหาฉันที โอโอละ

เรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลา
ชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่หนีไปไกลตา
พี่จะกลับมาหาอีกสามปี
ติดศิลปินไง อารมณ์ศิลปินนิด อ่

เนี้ยแบบเพลงทั่วไปแล้วตามเมโลดี้

ด้วย แต่แรปมัน ยากนะเว้ยเอาจริง เฮ้ย แรปยากนะ ซึ่งเป็น

ประจำที่ เราอะ เราได้ยินเขาร้องต ไปต่อ เยอะที่การแบบเพลงประจำ

โปรดของ เขา มาค่ะ โปรด เออ มา เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้น ยังไม่ ร้องขอฟังสักนิดหนึ่ง สักหน่อย เพราะว่า อ๋อยังยัง ยัง สิคุณคงไม่เคยเจอกับใครต่อใครที่คล้ายผม เพราะผมไม่เหมือนใคร And it's what we talking about คืนคงตั้งเท่าไรกับ
พวกผู้ชายเย็นชา แต่ว่าผมนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้น
คนอื่นละซิกละซักไอ้ผมเนี่ยโคตรจะ relax เธอบอกว่าดี
แต่ก็แปลกเพราะเธอเคยเจอแต่สุดแสบที่ก็แทงหัวใจ
จะสุดแสนทำไมเธอเศร้าตั้งแต่แรกแต่ผมจะรัก
คุณได้ยินให้คุณรู้สึกว่าสวัสดแก๊กโยยับยับ
ไปอย่างนั้นในพวกผู้ชายที่คุณเจอ
แต่ผมจะทำให้คุณได้รู้ว่ารักของผมต้องลงทุน
มันอาจจะแลกมาด้วยความสุขแต่ไม่มีการบ่นว่าขาดทุน
ถ้าหากว่าคุณจะการุณก็รับรักอย่าทารุณกรรม
ทำเมืองกับผมเป็นอื่นไปก็เพราะสลัดนะไม่มีวันนะ
ทำให้คุณต้องขืนใจไอ้พวกตัวปลอมที่คุณต้องเจอ
มันก็ชอบมาหืนใส่บ้างก็ลื่นไหล
ไก่แช่ดูแย่มันไม่แฟร์เลยว่าไหม
ถึงไม่ค่อยจะหล่อแต่ก็ใช้ใจนะครับ
ไม่มือไวนะครับ รักแล้วก็คือรัก
จะไม่ทำให้เราต้องอัตคัดให้มีความสุขเสมากกว่าทุกข์
จะไม่ทำให้คุณรู้สึกติดคุกรักคุณคนเดียวจะไม่มีชู้
ไม่บุคุณคงไม่เคยเจอกับใครต่อใครที่ใคร
ผมเพราะผมไม่เหมือนใคร
คืนคมจะทำได้กับพวกผู้ชายเย็นชา
แต่ว่าพอดนั้นไม่เหมือนใครแล้วนะ ของจริงอะของจริง ของจริงมาก
เพราะว่าจริงๆอะเราอะชอบผู้ชายเอ้ยไม่ใช่เราชอบ เรารู้
คือแบบครบเครื่องมากอะ ลองต่ออีกนิดจะ

เลิกนิสัยนั้นแล้ว เออ อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเคโอ เค จริง คือต้องบอกว่าวันนี้แบบ

เพราะสลันเป็นคนตลกมาก เวลาอยู่ใน ตลกจริง

คือตัวชงตัวโบ๊ะบะที่สุด โอเค

ขอบคุณครับขอบคุณครับ และช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับจัดจ้านโม เย้ ใช่แล้ว และแน่นอนค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา สาม คนได้ทุกวันอาทิตย์เวลา ห้าโมงเย็นค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สนุกกันเพียงเท่านี้ ลากันไปก่อน พบกันใหม่อาทิตย์หน้า กับรายการ จัด จ้านย่าน วิภา สำหรับวันนี้ จัดจ้าน ย่าน วิภา สวัสดี

เคยมีเหตุการณ์ ฆาตกรรมกันเกิด ขึ้น พอพูดปุ๊บเราก็เลยเห็นภาพเป็นภาพผู้หญิงผมสั้นเนาะ เออ ฆาตกร รม คุยกับพี่นุ้ยด้วยเหรอ?
จัดจานยานวิภา
โปรดติดตามตอนต่อไป